ออกไลน์มาเลย ออก
ลายให้เห็น เผยที่เป็นว่าจะร้ายสักเท่าไหร่
อกไลน์มาเลย ออกไลน์ให้เห็น
เผยที่เป็นตัวจริงอันน่ากลัว

ยังไงคะคุณสุนัขลายเสือของดิฉัน

ไม่อันนี้หมาลายเสือเลย

ชื่อว่าเจ้าชิวค่ะกำลังเดินเล่นชิว
สันทางหลวงหมู่สิบสองตำบลจันจ้าใต้อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะจ๊ะ
ใครเห็นเนี่ยก็แบบแปลกใจไงว่านี่มันเป็นสุนัขที่เกิดจากการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ระหว่างสุนัขกับเสือหรือเปล่า
คนเนี่ยแปลกใจไม่พอนะคุณ
หมาด้วยกันเองเนี่ย ยังเห่าค่ะยังโอ้โหไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะ

หมาก็กลัวหมาลายเสือนี่แหละแต่ว่าเวลาหมาอยู่กับเจ้าของเขาก็น่ารักนะเห็นไหม

เจ้าของก็คือนางสาวสุธัญญาจินดาธรรมหรือคุณบีค่ะอายุยี่สิบเอ็ดปี
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเจ้าชิวก็คือเป็นสุนัขสีน้ำตาลธรรมดานี่แหละ

ไม่มีจ้าแต่ที่เห็นลายนี่คือลงมือวาดลายด้วยตัวเองเลยค่ะ
ไงเจ้าของวาดใช่ไหมคะ?
เจ้าของวาดเพราะว่าเจ้าของเนี่ยชอบวาดรูปไงคุณชอบลวดลายเสือ
ก็เลยนำสีย้อมผมเนี่ยมาวาดลงบนตัวเจ้าชิวมันก็ไม่ได้ขัดขืนนะคะ
ใช้เวลาแค่สิบนาทีก็ออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละ
เออวันนี้หนูได้รับแรงบันดาลใจมาจาก อะไรนะ เสือค่ะ
ที่แรกหนูจะใช้ สีเมจิกที่มันเป็นกาตาม้าค่ะ
ทำเขียนคิ้วมันก่อน แล้วก็ทำยันตรงหน้าผากเป็นเลขเก้า
อะค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีคนมาแบบชื่นชอบ

หนูก็เลยแบบลองทำไปเรื่อย

มันเหมือนแบบอย่างกับว่าหนูอยากจะเพิ่มลายให้มัน
ก็เลยเขียนลายให้มันเป็นลายเสือ
ผมจะบอกกับน้องคนนี้ว่าให้ไปซื้อกระดาษ
กับสีเมจิกหรือจะสีอะไรก็ได้
แล้วไปละเลงจินตนาการในนั้น

แต่เขาก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรนี่ที่คุณนิวนาวบอก

ตอนแรกก็เล่นกันอยู่ดีพออีกวันหนึ่งมีไลน์มาเท่านั้นแหละเพื่อน

เออไม่รับเลยนะ

เป็นความน่ารักแหละทั้งเจ้าของด้วยแล้วก็ทั้งน้องหมาเจ้าชิวนี่ด้วยนะ
ที่เรียกว่ายอมทำทุกอย่างตามใจแต่เจ้านายจะปรารถนาเลยยอมรักเจ้านาย
ก็เป็นความชอบส่วนตัวของเขาด้วยนะคะ